คุณผู้ชมมาดูเรื่องเกี่ยวกับคนท้องหน่อยค่ะ
คราวนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแนวชายแดน

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอกลับมาจากพื้นที่สีแดงแล้วจะคลอดลูก
นี่ถือว่าเป็นรายแรกเลยนะคะที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยง
แล้วคุณหมอเจ้าหน้าที่พยาบาลทุกคน
ช่วยกันทำคลอดให้ได้เด็กน้อยออกมาปลอดภัยแข็งแรงดีนะคะ

คือกลับมาจากพื้นที่สีแดง

ถือว่าเป็นเคสแรกเลยที่กลับมาจากพื้นที่สีแดง
โดยเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านนายแพทย์ศักดิ์บัญชา
สมชัยมงคลผอโรงพยาบาลพบพระที่ตาก
รวมถึงสูตินารีแพทย์แล้วก็ทีมพยาบาลห้องคลอด
ผ่าตัดคุณแม่คนนี้ที่กลับมาจากพื้นที่สีแดง
เป็นเคสแรกแล้วก็ได้เป็นลูกชายนะคะ
หนัก สามพันสามร้อยยี่สิบ กรัมก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับโรงพยาบาลประจำอำเภอ
ที่อยู่ตามแนวชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ

ทีนี้จะพาไปดูเรื่องราวดีเกี่ยวกับการรับบริจาคชุดเด็กอ่อน
ช่วงโควิดแบบนี้หลายครอบครัวนะบอกว่าประสบปัญหา
เงินค่าทำคลอดก็ต้องใช้ข้าวของลูกที่จะคลอดออกมาก็ต้องเตรียม
เรื่องนี้คุณหมอสุนิดาพันนะหัวหน้าสูตินารีเวชโรงพยาบาลหนองคาย
บอกว่าจริงมีครอบครัวหนึ่งมาบอกกับคุณหมอเลยนะ
ว่าไปต่อไม่ไหวแล้วท้องอยู่แบบนี้อยากยุติการตั้งคัน
คือมีลูกแล้วคนนึงพอมาเจอโควิดแบบนี้ลูกคนที่สองก็มีอีก
เอาทำยังไงจะเลี้ยงไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเงินก็ไม่มี
ก็เลยคุณหมอพยายามหาทางออกค่ะ
เอาเสื้อผ้าเอาชุดเด็กอ่อนที่จำเป็นที่ลูกหมอไม่ใช้
เอามาบริจาคให้กับคุณแม่
หลังจากนั้นคุณหมอก็โพสต์เฟซบุ๊กคลินิกหมอสุนิดา
โพสต์รับบริจาคปรากฏว่ามีแม่ที่ลูกโตแล้วเนี่ยนะ
เอาของมาบริจาคเพียบเลยค่ะ
แล้วก็มีคนตั้งคันจากต่างจังหวัดส่งข้อความมาในอินบ็อกซ์
เฟซบุ๊กหมอบอกว่าอยากได้พวกเสื้อผ้าเด็กอ่อน

หมอก็จัดการดำเนินการค่ะส่งให้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ดังนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ลูกโตแล้ว
หรือว่ามีกำลังทรัพย์อยากจะช่วย

ไปให้คุณหมอสุนิดาพันนะ
เขียนวงเล็บไว้เลยว่าบริจาคของใช้เด็กอ่อน
ที่ห้องฝากคันโรงพยาบาลหนองคาย
ถนนมีชัยตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย

เบอร์ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ต่อ สอง หนึ่ง หก หก นะคะ